คุณผู้ชมคะขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้นะคะต้องบอกก่อนว่า
ใกล้จะถึงวันที่ประชาชนคนไทยหลายคนรอคอยแล้วสำหรับการเลือกตั้ง
เพราะว่ารัฐธรรมนุนก็ผ่านประชามติแล้ว
ซึ่งเรียกว่าเนื้อหารายละเอียดสำคัญของรัฐธรรมนุนฉบับนี้เนี่ย
คือการให้สิทธิที่เท่าเทียมกันของประชาชนถูกไหมคะ

ถูกต้องคนไทยทุกคนเนี่ยต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกัน แล้วก็ได้สิทธิเท่าเทียมกัน
แต่ว่าในสังคมไทยของเราตอนนี้ปัจจุบันนี้
คนไทยทุกคนได้สิทธิเท่าเทียมกันจริงหรือเปล่า
มีใครที่เป็นผู้มีอิทธิพลหรือว่ามีเงินมากกว่าคนอื่น
แล้วก็ได้สิทธิ์เหนือคนอื่นคือลอยตัวเหนือกฎหมายบ้างหรือเปล่า
คือมันสืบเนื่องมาจากหลายกรณีที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบันนี้
วันนี้ให้คุณสุภาพขีดเส้นใต้ให้ฟังพร้อมๆกันค่ะ
ขอบคุณครับคุณมิ้นครับคุณกอล์ฟครับ

ถ้าพูดเรื่องรัฐธรรมนูญคนก็จะบอกโอ้ย เรื่องไกลตัว ไม่รู้เรื่อง
เพราะว่าในความหมายของคนไทยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหลายสิบปีที่ผ่านมา
รัฐมนูลถึงแม้จะเป็นกฎหมายสูงสุด
แต่ว่ารัฐมนูลก็เป็นเรื่องไกลตัว
รัฐมนูลคือกฎหมายที่วางอยู่บนพาน เอามาใช้ประโยชน์ไม่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตคน
แต่ว่าช่วงหลังคนไทยได้เรียนรู้แล้วครับว่า
บทบัญญัติกฎหมายรัฐมนูลเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิต
คราวที่แล้วที่เขาไปทำประชามติกันเนี่ยคนจะอ่านหรือไม่อ่าน
ฟังหรือไม่ฟังรู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่องไม่รู้ล่ะ
แต่ว่าคนไทยก็ได้เข้าใจเรื่องรัฐมนูลมากขึ้นว่า
อ้อ รัฐมนูลถ้าเขาเขียนอย่างนี้ มันจะนำผลไปสู่การเปลี่ยนแปลง
วิถีชีวิตคนยังไง เพราะว่าเมื่อมีรัฐมนูลเป็นกฎหมายสำคัญ
เป็นกฎหมายตัวแม่ก็ต้องออกกฎหมายอื่นๆให้สอดคล้องกับกฎหมายรัฐธรรมนูญ
นี่คือหลักการ ถามว่าที่ผ่านมาสังคมไทย
อยากเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรมากที่สุด
ก็เรื่องที่คุณมิ้นบอกเมื่อกี้
คนไทยอยากเห็นความเสมอภาคในการบังคับใช้กฎหมายมากที่สุด
โดยเฉพาะในช่วงหลังที่คนไทยสัมผัสได้ว่า
เพราะความไม่เสมอภาคทางกฎหมาย
คนไทยจึงต้องคับแค้นใจ กับภาวะที่บอกว่า
คนรวยทำอะไรก็ไม่ผิด คนมีอิทธิพลทำอะไรก็ไม่ผิด

มีฐานะทางสังคมได้เปรียบกว่าคนจน
เรื่องแบบนี้เป็นมานานแล้วครับ
จนกระทั่งคนไทยมีความรู้สึกว่า นี่มันเป็นเรื่องธรรมดาชินแล้ว
ยอมรับเถอะ เราเกิดมาจนสู้เขาไม่ได้
แต่ว่าจากนี้ไปเรื่องของรัฐมนูลเนี่ย
จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงเรื่องเหล่านี้
จะทำให้เห็นว่าสังคมไทย

เรื่องที่ยกตัวอย่างกันมากก็คือเรื่องของ
เครือข่ายลูกชายของเครื่องดื่มกระทิงแดงนั่นแหละ
เรื่องนี้ถือเป็นเรื่องหนึ่งที่มีคนมีความคับแค้นใจมาก
แล้วพอรัฐมนูลออกมามีคนถามว่า

อ้าว ท่านลองดูนะ

ผมอยากเอามาตราหนึ่งที่ผมคิดว่า
มันน่าจะเปลี่ยนแปลงสังคมไทยได้คือมาตรา ยี่สิบ
มาตรายี่สิบเจ็ดเขียนไว้ยังไงล่ะครับ
บุคคลย่อมเสมอกันใน บุคคลย่อมเสมอกันในกฎหมาย
มีสิทธิและเสรีภาพและได้รับความคุ้มครอง
ตามกฎหมายเท่าเทียมกัน
นี่วักที่หนึ่งดูวักถัดไป
การเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรม ต่อบุคคล
ไม่ว่าด้วยเหตุความแตกต่างในเรื่องถิ่นกำเนิด
เรื่องเชื้อชาติภาษาเพศอายุความพิการ
สถานภาพทางกายหรือสุขภาพ

แล้วตัวใหญ่ดำตรงนี้ท่านดู
สถานะทางเศรษฐกิจหรือสังคม

ความเชื่อทางศาสนาการศึกษาอบรม

อันไม่ขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูล
หรือเหตุอื่นใดจะกระทำไม่ได้

แต่ว่าที่จะอธิบายง่ายว่า
จะเอาเรื่องฐานะทางเศรษฐกิจหรือสังคม
มาได้เปรียบเสียเปรียบกันในเรื่องของกฎหมายไม่ได้

คนจนคนรวยอยู่ภายใต้กฎหมายต้องเท่าเทียมกัน
นี่รัฐมนูลเน้นอย่างนี้
เห็นไหมครับว่าบทบรรยัติของรัฐมนูลใหม่
ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ยังไง
ฐานะทางเศรษฐกิจและสังคม
ฐานะเศรษฐกิจและสังคม
เป็นปัญหาต่อเรื่องความยุติธรรมในบ้านเรามาตลอด
คนมีเงินทำอะไรก็ไม่ผิดอย่างที่ว่า
ทีนี้ ในอดีต คนไทยอาจจะอยู่ในสภาพจำยอม
ไม่รู้จะทำยังไงไม่คิดสู้สู้ก็สู้ไม่ไหว
แต่เดี๋ยวนี้ เครื่องมือสำคัญที่กำลังเปลี่ยนแปลงสังคมไทย
ผมคิดว่าสังคมของสื่อออนไลน์
สังคมที่ประชาชนทุกคนมีโทรศัพท์มือถือ

แล้วโพสต์เข้าไปในสังคมออนไลน์
สื่อโทรทัศน์ก็เอามาขยายผล
ท่านเมนฮะทุกเรื่อง ได้เรื่องหมด
ทุกเรื่องตำรวจนิ่งนอนใจไม่ได้หมด
เพราะถ้านิ่งนอนใจไม่ดำเนินการ

เรื่องเล็กน้อยใครคนหนึ่งไปขับรถ
ปาดไปปาดมาแล้วไปจอดขวางเอาเรื่องเขา
สุดท้ายขึ้นมาศาลก็สั่งลงโทษ
เห็นไหมฮะ ทุกเรื่อง
ฉะนั้นสิ่งที่จะเป็นพลังขับเคลื่อน
สังคมไทยประชาชนนี่แหละครับ
แต่ก่อนเราไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือ
เดี๋ยวนี้เรามีเครื่องมือแล้วโทรศัพท์มือถือ
เรื่องราวต่างมันจะส่งผ่านมาตรงนั้น
แล้วสื่อเรียกว่าสื่อกระแสหลัก
นำมาขยายผล นั่นแหละจะเป็นตัวขับเคลื่อน
คณะกรรมธิการร่างรัฐมนูลเขาก็เห็นจุดอ่อนนี้ครับ
เขาจึงบอกว่าเรื่องนี้จะต้องบรรยัติไว้ในรัฐมนูล
คนรวยจะเอาเปรียบคนจน เรื่องอื่นเอาเปรียบไปเถอะ
แต่ว่าเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรม

กระบวนการยุติธรรมจะต้องเป็นหลักยึด
ให้คนมีฐานะเท่าเทียมกันทางกฎหมายและความยุติธรรม
ฉะนั้นสำคัญที่สุดว่าเป็นจริงได้หรือไม่ได้
ผู้บังคับใช้กฎหมาย จะต้องเป็นหลัก
ใครไปขืนทำเหมือนที่ทำทำกันมา

ก็คอยดูเถอะว่าพอมีรัฐมนูลเป็นหลักอย่างนี้แล้ว
กฎหมายลูกที่จะออกมาจะต้องมีบทบัญญัติเรื่องนี้ยังไง
นี่เป็นประเด็นสำคัญที่ผมคิดว่า คนไทยเฝ้าคอย

เราจะต้องมีเรื่องคับแค้นใจไป ไม่รู้จบไม่รู้สิ้น
คนที่มีเงินมีฐานะทางการเงินมีอิทธิพล
เขาก็ใช้วิธีการทุกอย่าง เพื่อจะเอาเปรียบในกระบวนการยุติธรรม
นี่ไงครับ ถึงเรียกร้องกันมาว่า
ต้นทางของกระบวนการยุติธรรมเนี่ย ต้องปฏิรูป

ถ้าไม่มีการปฏิรูปพนักงานสอบสวน
ยังใช้ระบบเดิมอยู่อย่างนี้ปล่อยให้อำนาจจากข้างนอก
มาสั่งพนักงานสอบสวนได้
ให้ผู้มีบารมีอิทธิพลทางการเงินมาสั่งพนักงานสอบสวนได้
เอาเงินฟาดหัวพนักงานสอบสวนได้
แล้วพนักงานสอบสวนต้องยอมตามนั้น ไม่มีทางหรอกครับ
รัฐมนูลเขียนไว้ยังไงก็ไม่มีผล
ฉะนั้นจุดเริ่มต้นที่นายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคอสช.
จะต้องดูก็คือเรื่องปฏิรูปพนักงานสอบสวน
เอาเถอะ จะเรียกว่าปฏิรูปตำรวจ ไกลเกินไป
แต่ว่าอย่างน้อยการปฏิรูปพนักงานสอบสวน
จะต้องมีหลักประกันว่าพนักงานสอบสวนนั้นใครสั่งไม่ได้
คนที่ดำเนินการไปในทางไม่ยุติธรรม
จะต้องถูกลงโทษแล้วต้องลงโทษให้เห็นครับ
คราวที่แล้วคดีลูกกระทิงแดง
สวปทองหล่อ คนที่เกี่ยวข้องกับพนักงานสอบสวน
พอถูกร้องไปที่ปปช ถูกไล่ออกไปแล้วนะครับ
เผลอแป๊บกลับมาใหม่
คราวนี้ก็ยังเป็นรองผู้กำกับอยู่ ท้องที่สนท่าเรือ
อ้าว แล้วอย่างนี้แปลว่าอะไรล่ะครับ
ก็แปลว่าในที่สุด คนที่ยอมทำตาม สิ่งที่เขาอยากให้เป็น
ก็ยังดำรงคงอยู่ได้ กลับมาใหม่ได้
ประชาชนเขาก็เจ็บใจว่าอ้าว ถ้าเป็นอย่างนี้
ความยุติธรรมจะอยู่ตรงไหน
แล้วเขาก็เลยไกลไปว่าอ้าว กระบวนการสอบสวนถ้าในที่สุด
ถ้าในที่สุดในสำนวนออกมาว่า ไม่ได้เมา
ที่เป่า แอลกอฮอล์นั้นเป็นการเมาหลังหลังขับเมาหลังชนแล้ว
ไม่ได้ขับรถเร็ว เพราะว่ามีความขัดแย้งกันอยู่
องค์กรหนึ่งบอกว่าขับรถเร็วพิสูจน์ได้
อีกหน่วยงานหนึ่งบอกว่า ไม่ได้ขับรถเร็วเกินกฎหมายกำหนด
แล้วถ้าพนักงานสอบสวนไปเชื่อ เอาผลพิสูจน์ของอันหลัง
ไม่ได้เมาไม่ได้ขับรถเร็ว
แล้วคนที่ถูกชนเปลี่ยนเลนกระทันหัน
ไม่ได้เมาไม่ได้ขับรถเร็วผู้ถูกชนเปลี่ยนเลนกระทันหัน
ถ้าเป็นอย่างนี้ก็พอจะเดาได้เลยครับว่าเส้นทางของคดีจะเป็นยังไง
เริ่มต้นตรงไหนล่ะครับ เริ่มต้นตรงที่พนักงานสอบสวน
สิ่งที่เราอยากเห็นจากนี้ไปก็คือว่า
พนักงานสอบสวนจะต้องมีการ ปฏิรูปขนาดใหญ่
จะปฏิรูปกันยังไงไม่รู้ล่ะแต่ว่าสิ่งที่บรรยัติไว้ในรัฐมนูล
มาตรา ยี่สิบเจ็ด เนี่ย จะต้องออกฤทธิ์และมีผล
ไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ยรัฐธรรมนูล ก็เขียนไว้อย่างนั้น แล้วอยู่บนหิ้งเหมือนเดิม
คนก็มองไม่เห็นความสำคัญของรัฐธรรมนูล
วันนี้เอาเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้ก็เพื่อจะบอกว่า
สำคัญที่สุด ก็คือ การปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญ
ประชาชนนั่นพร้อมปฏิบัติตามรัฐมนูลอยู่แล้ว
แต่ผู้บังคับใช้กฎหมายเนี่ย พร้อมหรือยังล่ะ
ที่จะปฏิบัติตามรัฐมนูลฉบับใหม่
ถ้ายังไม่พร้อมทุกอย่างเหมือนเดิม
เราเสียเวลากับการร่างรัฐมนูลบทบัญญัติอะไรต่างๆที่ถกเถียงกันมากว่า
รัฐมนูลนี้ จะมีการเปลี่ยนแปลงปฏิรูปประเทศไทยปฏิรูปสังคม
ทำให้คนไทยดีขึ้นได้รับความเสมอภาคเรื่องสิทธิเสรีภาพ

ถ้าไม่เอามาบังคับใช้กันอย่างจริงจัง
กรณีนี้จะเป็นกรณีศึกษาและท้าทายอำนาจของคณะกรรมาธิการร่างครับคุณ
หลายคนก็ส่งคอมเมนต์ขึ้นมาที่หน้าจอเลยนะคะ
บอกว่ากฎหมายเขาเชื่อถือแล้วก็เชื่อมั่น
แต่ผู้บังคับใช้นี่แหละอยากที่จะให้ปฏิรูปไปเลย
ปฏิรูปทั้งหมดยกบางกันไปเลย
ก็นี่แหละนี่แหละสำคัญอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงผู้บังคับใช้กฎหมายครับ
วันนี้เห็นภาพชัดเจนนะคะขอบคุณคุณสุภาพด้วยก็

เพราะว่าต่อให้เสียเวลานานเท่าไหร่

ถ้าไม่พร้อมที่จะปฏิบัติตามหรือบังคับใช้ตามนั้น

ยังมีการตั้งคำถามว่าทำไมเราถึงไม่บังคับใช้อย่างจริงจัง
นะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องตามกันต่อครับ